ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สถานีขนส่งผู้โดยสารที่เชียงรายหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือไม่รู้ว่าหัวร้อนอะไรกันนะมีปากเสียงกันทำร้ายร่างกายกันนะฮะ
ชกต่อยกันแบบโอ้โหอย่างรุนแรงเลยนะฮะ
มาเดี๋ยวฮะตีแล้วจะขึ้นศาล

มา มา

จะบอกให้แล้วจึงมีปัญหานะมึงบอกอ่า

คุณไม่มีสิทธิ์ อย่ามา ผลักตัว อย่าอย่าอย่าอย่า อะหนึ่งไปไปหำไปหำคุณมา ด่าพ่อแม่ผมคุณมาด่าพ่อแม่ผม
ตีตีตีมา
เอาเลย ปล่อย ปล่อย เอาเลยตี ตีมาเลย
ตีมา ตีมา

ที่นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ มามาได้ เดี๋ยวค่อยรู้กัน
ครับบ่เป็นนะครับ บ่เป็น อ่าถามรถเลยครับ

นี่มีจังหวะที่ใส่เข้าไปด้วยนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงรายแห่งที่หนึ่งนะครับ
ตรงจุดจอดรถโดยสารประจำทาง อ่าเป็นรถเมล์ในจังหวัดอะนี่ตรงนี้นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อ เกิดขึ้นในวันนี้นี่เองนะฮะคือในคลิปเนี่ยนะครับรปภของขนส่งนะไปคุยกับ
ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่ด้านหลังรถเมย์ลักษณะต่อว่าตำหนิ คนถ่ายคลิปนั่นแหละ
ว่าขี่รถย้อนสอนเข้ามาในสถานีได้ยังไง แล้วรอปภก็ถามว่ามีปัญหาอะไรไหม
คนถ่ายคลิปก็บอกแล้วคุณมาผลักผมทำไม ก็เหมือนในคลิปนี่แหละแล้วก็เนี่ยฮะ
มีการลักษณะเข้ามาอีกชกต่อยกันอีกฝั่งก็บอกเอาเอาเลยเอาเลยเนี่ยมีคนเข้ามาเห็นเนี่ย
คนที่ถ่ายคลิปนะครับชื่อคุณพลพัฒน์อายุสี่สิบเจ็ดปีไปแจ้งความแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าถูกทำร้ายร่างกาย แล้วบอกกับตำรวจว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยขับรถไปทำธุระ
แต่รอปภมาห้ามไม่ให้ขับรถเข้าไปในสถานีขนส่งผู้โดยสาร
แต่เขาก็เกรงว่าเอกสารที่เอามาด้วยจะเปียกน้ำเนื่องจากฝนมันตก
ก็เลยขับเข้าไปแล้วไปจอดเอาไว้ที่ด้านหลังรถโดยสารประจำทางที่อยู่ในสถานี
แต่รอปภมาถึงเนี่ย มาชกเขาก่อนจนเขาบาดเจ็บ
แล้วก็เหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบต่อก่อนนะฮะ
เดี๋ยวต้องพาทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งเขาก็แจ้งความไปแล้ว ค่ะ